ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้าค่ะที่จังหวัดอุดรธานีมีเด็กสองคนนะคะเป็นพี่น้องกัน
เด็กผู้หญิงอายุสิบขวบเด็กผู้ชายอายุแปดขวบแล้วก็อยู่กับคุณยายเนี่ยเขาก็อยู่กันสามคน
บอกยายว่าเดี๋ยวจะไปหาปลามาทำกับข้าวให้ยายกินนะแล้วก็จะเอาไปขายที่ตลาดอยากจะช่วยคุณยาย
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือจมน้ำตัวน้องชายอะจมก่อนค่ะแล้วตัวพี่สาวที่สิบขวบนะลงไปช่วยน้องชายกลายเป็นว่าจมทั้งคู่
ตอนที่เจ้าหน้าที่พบร่างของเด็กทั้งคู่เนี่ยนะคุณผู้ชมมันเศร้ามากจริงคือเด็กกอดกันอะ คือพยายามจะช่วยกันแล้วกอดกันแล้วเสียชีวิตทั้งคู่
เมื่อวานนี้นะคะ หนูน้อยสองคนเป็นพี่น้องกันนะคะ ออกไปหาปลาจะช่วยคุณยายแล้วตกลงไปในน้ำกอดกันจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่ที่บ้านสายน้ำผึ้งอำเภอบ้านดุงอุดรธานี
น้องผู้หญิงคือเด็กหญิงรัชนีแก้วนอกหรือน้องหงอายุสิบขวบ เด็กผู้ชายก็คือน้องโอมนะคะเด็กชายคทาวุฒิแก้วนอกอายุแปดขวบ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้าน คุณยาย นั่งเฝ้าโลงของหลานทั้งสองคน คุณยายบุญไทยทองขาวอายุสี่สิบแปด คุณครับ ยายเนี่ยโอ้โห คุยกับทีมข่าวทั้งน้ำตา ยายบอกว่า หลานว่ายน้ำไม่เป็น ไป อืม
ครั้งแรกในชีวิตปกติหลานจะไปส่องกบส่องเขียดแล้วก็เอามาให้ยายทำกับข้าวกินบางทีก็เอาไปขายครับตอนสายหลานมาบอกยายว่าจะขอออกไปหาปลานะหลานพูดกับยายว่าปลาที่สระเยอะนะแม่คือจะเรียกยายว่าแม่นะคะปลาที่สระเยอะนะแม่หนูจะไปหาปลามาให้กินตอนเที่ยงจะไปกับเด็กเด็กในหมู่บ้านอีก๓คนรวมเป็น๕คนคุณยายเป็นห

ก็คือหลานไปส่องเขียดมาให้ยายทอดกิน แต่ก็ทอดจนโหไหม้เกรียมกินไม่ได้เลยแล้วก็ทิ้งไป แล้วช่วงหลังๆหลานสาวอะค่ะ
แต่งตัวสวยมาก แต่งตัวสวยตลอดเลย แล้วก็หอมแก้มยาย บอก หนูรัก แม่นะหนูรักแม่ นะ เรียกยาย ว่าแม่ก็มีเขานั่นผู้ใหญ่ก็หมู่ กับผู้นั่นล่ะผู้ชายที่ย่างมาบางหัน นั่นมัน สิเฮ็ดของมัน อื
ยายก็บอกว่าขอให้หลานไปสู่พบภูมิที่ดี
ยายจะคิดถึงหลานทั้งสองคนตลอดไป

ยายคือเสียใจจนร้องไห้ไม่ออก

เลี้ยงกันมาตั้งแต่หลานเพิ่งเกิดอะ

ยายก็เหลือตัวคนเดียวแล้วค่ะ
ยายก็บ่เห็นหลานแต่เห็นทอได้ขอกันไปหันแล้ว
น้องไปหาปูหาปลาดูบ่
บ่เคยไปครั้งแรกในชีวิตเขาเลย

หลานตั้งสองคนเนาะกองกันดีๆอยู่เนาะ

ยายเลี่ยงกับทั้งสองคนเลย
เขาเจ้าก็เอารถใส่มาส่งเห็นเขากินนำกันอยู่นำกันเขาก็เห็นเขาย่างมาเขาก็ให้ก็สิอยู่ผู้เดียว
ส่วนเพื่อนบ้านค่ะนางอรดีอายุห้าสิบสี่ปี

ก็บอกว่าเด็กทั้งคู่เป็นเด็กดีมากจริง

เสียใจกับครอบครัวนี้จนกินข้าวไม่ลงเลยอะค่ะ น้องเป็นคนนิสัยดี บอกง่ายก็บ่ดื้อเด้ อันไปวัดไป
ผู้ใหญ่ดีแม่ยายมามามาใส่บาตรอยู่นี่คำว่าได้ไปวัดเด็กน้อยว่าสั้นเขาเรียก
ผู้ใดน้องหงว่าสั่น น้องหงว่าสั่นปั๊มหัวใจอยู่
น้ำนะมันก็เป็นบวกคือสางนี่มันบอกบาก็เดี๋ยวเห็นอีกผู้นึงอุ้มมา
ไผสั่นอาโอม น้องเอาหงเอาโอม ป๊าดมาเอาไปเวิดไปเสียงแท้

ส่วนชาวบ้านที่ลงไปงมช่วยเด็กขึ้นมานะคะ
นายธนโชธลามนก็พาไปดูจุดเกิดเหตุ
เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ห่างจากบ้านประมาณสามร้อยเมตร
แล้วก็บอกว่าจุดที่ตื้นมันจะอยู่ที่ประมาณเข่า
จุดที่ลึกประมาณเอวแต่มันมีหลุม
ลึกลงไปสองสามเมตรมีอยู่จุดหนึ่ง
แล้วตรงนั้นแหละเป็นจุดที่เด็กตกลงไปแล้วก็จมน้ำอะค่ะ
คือนายธนโชธบอกว่าตอนนั้นขับรถผ่านสระน้ำ
เห็นเด็กแล้วก็เห็นชาวบ้านมุงดูอะไรกันอยู่
แล้วก็ตะโกนพูดกันว่าเด็กตกน้ำเด็กตกน้ำ
ก็เลยรีบไปช่วยก็เนี่ยค่ะ
ก็พาเด็กขึ้นมาจากสระนะคะก็เลยไปช่วยปั๊มหัวใจ
ได้สักสิบนาทีเด็กไม่ฝืน
คือจริงแล้วเด็กตกน้ำเนี่ยสามคนนะคุณผู้ชม
แต่คือช่วยเอาไว้ได้ทันคนนึง
คือคุณธนโชธบอกว่าตอนไปช่วยคือร้องไห้ไปด้วย
เพราะว่าเด็กที่จมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่เป็นเด็กดีมากจริงๆค่ะ ถ้าผมซอยวันนี้ให้เนาะ ครับไปให้แล้ว นี่ตัวเด็กน้อยเขานิสัยดี ตำรวจสภ.บ้านดุงก็ฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองว่าเรื่องนี้ต้องเป็นอุทาหรณ์นะคะอย่าปล่อยให้ลูกหลานไปเล่นน้ำตามลำพังเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดได้ค่ะ